อย่างนี้ก็แปลว่าคนก็ไม่ต้องโฟกัสกับเลขสองสองที่เป็นเลขคิดแล้วสิคุณ

เอาเป็นกำลังใจแล้วกันสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะ

มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งท้องแก่แล้วปวดท้องใกล้คลอด

อะก็ประสานหน่วยกู้ชีพไปนะเป็นกู้ชีพประจำตำบลโคกสะอาด
อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ก็ไปช่วย
พอไปถึงโอ้โหผู้หญิงปวดท้องแบบจะคลอดแหล่ไม่คลอดแหล่อยู่แล้ว
ก็ต้องเร่งประถมพยาบาลสุดท้ายคลอดออกมาบนรถตู้กู้ชีพคันนี้

เดี๋ยวคุณไม่บอกว่าเด็กแข็ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ต้องบอกทะเบียนก่อนรถตู้คันนี้คือกไก่ต่อเต่าหก
เป็นทะเบียนจังหวัดสุรินคลอดออกมาแล้วอูแวะอูแวะออกมาแล้วนี่

ฮะผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ต่อมาเนี่ยกู้ภัยก็ประสานรถกู้ชีพของโรงพยาบาลประสาทไปช่วย
พร้อมกับทีมพยาบาลฉุกเฉินก็ไปช่วยกันอีกทีหนึ่ง
ช่วยก็ทั้งแม่ทั้งลูกก็ปลอดภัยดี
ตรวจสอบเด็กเป็นทารกเพศชายผิวขาวเชียวครับ
ร่างกายสมบูรณ์คนก็ถามน้ำหนักเด็กเท่าไหร่

โดยทางทีมกู้ชีพพยาบาลฉุกเฉินก็ตัดสายสดือเสร็จปุ๊บ
ทำความสะอาดเช็ดตรงเช็ดตัวกันไป
ให้ความอบอุ่นกับร่างกายเด็กก็เอาผ้าไปห่อนะครับ
จากการถามคุณแม่คนนี้คือนางอรไทยเติมใจ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
คุณอรไทยบอกว่าก็ตอนเช้าเนี่ยปวดท้องมากเลยนะ
มันเดินครับก็เลยให้สามีโทรแจ้งหนึ่งหกหก

เพื่อขอความช่วยเหลือจนกระทั่งกู้ชีพมาไปช่วย
นะฮะทางด้านสามีของคุณอรไทยก็บอกว่า
ภรรยาตั้งท้องคนนี้คนที่สามแล้วนะ
ดีใจมากต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วย
แม้จะไม่ถึงโรงพยาบาลแต่ว่าก็คลอดบนรถ

คนเขาก็เอาใจช่วยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็
คนก็คือฮาเพราะว่าก็ไปคลอดบนรถไง

ใช่ไม่ใช่ ทีแรกเห็นไหมอันนี้สองเจ็ดสองหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่าไม่ใช่ เออคันที่คุณทัศนัยบอกคือ หกห้ เป็นอีกคันหนึ่ง
เจ็ดนะชาวบ้านก็เอานอกจากไปเอาใจช่วยแล้วก็สักหน่อยละกัน
ค่ะ อ่าสามพันสี่ร้อยกรัมนะฮะทะเบียนหกห้าเจ็ดเจ็ดครับ
คุณแม่อายุ ยี่สิบเก้า ปีก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วกัน
รวมไปก็ศูนย์ถึงเก้าแล้วนะ นะครับ
ต้อนรับเป็นคุณแม่รับวันแม่แห่งชาตินะครับ